เริ่มดูที่จังหวัดบุรีรำกันก่อนนะ

เขาบริจาคที่ดินเป็นสาธารณประโยชน์

ไปทำเป็นแคมป์คนงานไปเกรดไปทำนู่นทำนี่

เคยใช้เส้นทางนี้ไปวัดก็ไปไม่ได้
ถูกบุกลุกเออก็เลยออกมาเรียกร้องอำเภอจังหวัด
ตรวจสอบหน่อยขอที่ดินคืนมาให้หน่อยนะฮะ

นายกองค์การบริหารส่วนตำบลส้มปล่อย
พร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านที่บ้านส้มปล่อยเนี่ย
อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงที่จังหวัดบุรีรำครับ

เป็นการถือป้ายประท้วงเพื่อเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ไปขุดเจาะบ่อบาดานไปลุกล้ำที่สาธารณะเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่

ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหเข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่ไม่ได้เลยครับ
โดยเฉพาะการปลูกพืชเก็บผลผลิตไปขาย
เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัว
จากนี้ในทุนก็ยังได้ไปปรับพื้นที่

บนสันดินรอบริมคลองสองฝั่งด้วย

เป็นเส้นทางสัญจรไปวัดไปวานะ
ไปทำบุญวันพงวันพระอะไรก็ไปกัน
แต่ปัจจุบันต้องไปใช้ถนนใหญ่แทนแล้วก็เสี่ยงอันตรายด้วย
โดยเฉพาะผู้สูงอายุเพราะว่าเขาต้องเดินไปวัดไง
จะให้ผู้สูงอายุไปเดินถนนใหญ่มันก็ใช่เรื่องไหมล่ะ
มันก็อันตรายและแถมยังอ้อมอีกเนอะ นะฮะ
เดิมทีนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นของคนในหมู่บ้าน
เสียสละบริจาคให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ
ชาวบ้านก็เข้าไปทำประโยชน์ในพื้นที่เรื่อยมาจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อย
มีในทุนเข้าไปก่อสร้างเพลิงพักคนงานไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว
ชาวบ้านก็เห็นแล้วล่ะนะเคยเข้าไปเจรจาพูดคุยกับในทุน
เพื่อขอที่ดินคืนแต่ก็ไม่เป็นผลครับ องค์การบริหารส่วนตำบลส้มป่อยผมปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลส้มป่อยขณะนั้น ได้ลงมาตรวจสอบ พร้อมกับที่ดินกับ เพื่อมารังวัด ที่สาธารณะตรงนี้แต่ในเมื่อ ที่ดินมาผมมาแล้วก็ไม่สามารถจะรังวัดได้ที่ดินบอกว่า
พี่น้องประชาชนตอนนั้นมาประมาณสี่ห้าสิบคน
ก็ในเมื่อที่ใกล้เคียงไม่มา
ก็ไม่สามารถที่จะรังวัดได้
ก็ที่ดินก็เสียค่ารังวัดก็เรียรัยกับพี่น้องประชาชนไป เจ็ดพัน บาท
ก็มอบให้ที่ดินมาเสียเวลาค่ารังวัดก็
สรุปแล้ววัดไม่ผลไม่ไม่เกิดผลสำเร็จ

เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ติดขัดด้วยเนาะ

จะมีรายได้ไหมปลูกผักถ้ามีสถานที่
ถ้าทำเป็นที่ส่วนรวมได้แท้ๆแน่นอนก็ ก็คิดกันทีหลังอีกว่าจะทำอะไรอะไรก็เดี๋ยวก็มันก็เจริญเองอยากฝากอำเภอจังหวัดนายอำเภอนักข่าวทุกคนก็ช่วยช่วย ชาวบ้านหน่อย เดือดร้อนกันจริงๆถ้าเป็นเดือดร้อนก็ไม่ออกมาอย่างนี้หรอก เออไม่

ตามครับชาวบ้านก็อยากให้ทางอำเภอทางจังหวัดหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้หน่อยแล้วก็ไปรังวัดแนว
เขตให้มันชัดเจนถ้าในทุนบุกรุกที่ของสาธารณประโยชน์จริงๆเนี่ยก็ต้องดำเนินการขอคืนพื้นที่กลับมาให้กับชาวบ้านที่ชุมชนเขาด้วยนะนะครับอ้าวก็ฝากไปยังจังหวัดอำเภอด้วยนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ค่ะ